อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเหตุสลดเกิดขึ้น

ขี่รถจักรยานยนต์แล้วไปล้มหน้าห้างดัง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วเสียชีวิตเลย
ปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ
ทางตำรวจก็ต้องแจ้งไปที่คุณแม่
แม่เห็นร่างของลูกเนี่ยถึงกับร่ำไห้

ทางตำรวจสภเมืองนครราชศรีมา
เขาได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายริมถนนมิตรภาพ
ฝั่งขาเข้าบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังค่ะ

ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบชาวบ้านกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตชายคนดังกล่าวอยู่ริมถนน
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายอธิชาเพชรประภัยอายุสิบแปดปีค่ะ

ก็พบรถจักรยานยนต์สีดำอยู่บนขอบฟุตบาท
เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบเข้าตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าผู้ตายมีบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณศีรษะและชีพจรอ่อน
ก็ทำการพยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะคะ
พอแม่ผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงก็รีบวิ่งไปดูลูกค่ะ

ภาพนี้ใครเห็นก็สลดหดหูใจแล้วค่ะ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นบุตรคนที่สองกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวชปีหนึ่ง
และตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ก็เพิ่งบอกกับแม่ว่า
จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านซึ่งอยู่แถวบ้านโคกไผ่ตำบลหมื่นวัย
จะไปวิ่งออกกำลังกายที่บุงตาหลัวเขตค่ายสุรนารี

ก็ได้รับแจ้งจากตำรวจว่าลูกชายเนี่ยรถล้มเสียชีวิตบริเวณใกล้ห้างแล้ว
ไม่คาดคิดเลยว่าต้องมาสูญเสียลูกชายไปจากอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
ทางรอปภของห้างที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็ว
พอมาถึงช่วงโค้งถนนบริเวณหน้าห้าง
ควบคุมรถไม่อยู่ทำให้ล้มกระแทกกับพื้นเสียงดัง
ร่างกระเด็นหล่นจากรถศีรษะครูดไปกับขอบเกาะกลางถนน
ส่วนรถจักรยานยนต์ก็กระเด็นไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตรค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นและผู้เห็นเหตุการณ์รีบพากันไปช่วยเหลือก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะคะ
ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ติดใจค่ะ
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำร่างส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
และทางญาติก็จะรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ